ก็เป็นโดนปกรณ์ลำกับแฟนสาวค่ะ เดินทางไปทำหน้าที่จิตอาสาที่ท้องสนามหลวง
แจกทั้งเสื้อนะคะรวมทั้งยังมีรองเท้าสีดำให้กับประชาชนด้วยค่ะ
ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่จิตอาสาที่ดีอย่างต่อเนื่องหลายคนนะคะ
คนในแวดวงบันเทิงอย่างโดมปกรณ์ลำแล้วก็แฟนสาวเมทัลสุขขาว
ช่วงสายที่ผ่านมาก็นำทั้งเสื้อยืดและรองเท้าผ้าใบสีดำ
รวมถึงยาดมและภาพพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจต่อแถวเข้าคิวมารอรับอย่างเป็นระเบียบ
ทั้งคู่บอกว่าต้องการสารต่อพระราชปนิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงอยากเห็นประสบกนิกรชาวไทยทุกคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
นอกจากนี้ยังฝากถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงจิตอาสาคนอื่น
ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณท้องสนามหลวงและบริเวณโดยรอบ
เพราะว่าตอนนี้ก็ประสบปัญหาเรื่องของขยะที่มีจำนวนมากค่ะ
มีพักพวกเพื่อนฝูงเจ้าของกิจการ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างยาดมชื่อดังของเรานะครับ
ของพ่อหลวงของเรานะครับมาทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมจริงได้แล้ว
สมัยก่อนเราได้ยินคำสอนของท่านตลอดแต่วันนี้เราถึงเวลาที่พวกเราต้อง
เอามาทำจริงๆนะเราต้องเป็นคนดีเพื่อประเทศของเรา แล้วผมก็เห็น
ทุกคนช่วยกันทุกคนแบ่งปันกันในในช่วงเวลานี้ผมว่ามันเป็นภาพที่
ผมว่าทั่วประเทศทั่วโลกทุกคนก็คงรับรู้ว่าคนไทยมีจิต
ใจที่ยิ่งใหญ่ยังไงครับ อยากฝากทุกคนว่าให้แบบรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง
ให้ดีดีกว่าหน้าที่ของเราในการแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะหรือไม่ก็เป็น
ขยะอะไรต่างที่เราทานแล้วก็อยากให้เก็บจะได้ไม่ต้องแบบลำบากพี่
ทุกคน นอกจากนี้นะคะยังมีคนบันเทิงจากสังกัดพระรามสี่อย่างท็อปจรณ นิชา ณัฐนิชาที่เดินทางมาแจกอาหารแล้วก็ไอศครีมที่เต็นท์ร่วมด้วยช่วยกันซึ่งทางพี่น้องประชาชนแม้ว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังคงเข้าคิวรอรับกันอย่างเป็นระเบียบค่ะ